คุณผู้ชมคะมีการแชร์กันในโลกออนไลน์ว่า
คุณผู้ชมเคยเห็นมังคุดลูกละห้าสิบบาทไหมคะ
เขาขายลูกละห้าสิบบาท จริงๆอะที่ชายหาดที่ภูเก็ตเฮ้ย
ลูกละเหรอ นี่นะ ลูกละ
ใช่แล้วแพ็คหนึ่งกี่ลูกก็คูณไปสิลูกละห้าสิบ

อืม โอ้โห มันแพงมากเลยนะ
นี่ค่ะทีมข่าวไปดูเลยที่ร้านขายผลไม้หน้าหาดกะตะ
ตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นางสาวธิดาวันแม่ค้าค่ะ ครับ
บอกว่าก็แหมมันเป็นผลไม้นอกระดูกาล

แล้วเขาก็ไปหาผลไม้ที่มีคุณภาพมาขายให้กับลูกค้า
ช่วงนี้มันมีที่ไหนมังคุดคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
อันนี้นี่เห็นไหม มันหายากมาก

ไหนจะต้องเดินทางไปคัดเอาผลไม้ดีมาขายอีก

ขายมาสามปีแล้วหน้าหาดตรงนี้

ไม่เห็นมีลูกค้าคนไหนบ่นเรื่องราคา
หรือเรื่องคุณภาพของผลไม้แม้แต่รายเดียว
ก็ขายมานานหรือยังพี่ อ๋อ ก็ ครับผม ขายนานแล้วนะคะ ถ้าเกิดราคาลงเราก็จะขายลงกว่านี้ อันนี้เราขายตามราคาที่มันเป็นตามหน้าตลาดมา ถ้าขายถูกกว่านี้ ครับ ราคาราคาเอ่อปกติถ้าซื้อมาเป็นกิโล ประมาณสามร้อยยี่สิบเพราะว่าหน้าหน้าตลาดเนี่ย

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าถูกอย่างนี้ค่ะ

ก็คือมันจะเป็นแบบเนื้อดีเลย

ถ้าเกิดเราเอาโลละร้อยกว่าบาทมาขายเนี่ย

มันก็มันนอกรูดูเงาะบ้านเราก็ไม่มีอยู่หน้าหน้านี้
ก็เหมือนทั่วไปมันหลงฤดู
ได้มาขายแบบว่ามาขายอย่างนู้นอะนกเป็นหน้ามัน
ถ้าหน้ามันเราก็ต้องขายไม่ได้อยู่แล้ว
บอกถ้าหน้ามันก็คงขายไม่ได้ราคาแบบนี้
คือตรงนี้มีนักท่องเที่ยวชาวไทยเข้าไปเจอเขาเลยถ่ายลงออนไลน์
พ่อค้าแม่ค้าเขาเลยบอกว่าก็ลูกค้าชาวไทยอาจจะรู้สึกว่ามันแพง
แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาเป็นชาวต่างชาติเป็นฝรั่ง
แล้วชาวต่างชาติเขารับได้เขาพร้อมที่จะซื้อในราคาแบบนี้
เขาบอกโอ้โหเป็นแบบผลไม้มหัศจรรย์เขาหากินยากอะไรอย่างนี้
อันนี้ในมุมของพ่อค้าแม่ค้านะที่เขาบอกในมุมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ใช่ แต่เมื่อกี้คุณพี่เมื่อสักครู่บอกซื้อมาโลนึงก็เอาแบบอย่างดีเนี่ยโลนึงก็สามร้อยกว่าบาท
เอ๊ะมังคุดโลนึงมันได้สักกี่ลูก ลูกอะ
มาแยกใส่แพ็คขายแพ็คละสองร้อยห้าสิบห้าลูก
เขาก็ถือว่าเขาก็เขียนโป้งเขียนป้ายบอกราคาใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ตลกมากเลยในเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวส์โชว์บอก
ถ้าผมซื้อราคานี้ผมจะกินยันเปลือกเลย
ก็ คุณเขียนมาสอนต้องนึกถึงลอตเตอรี่

ก็ถ้าคิดว่ามันแพง ก็ไปหาใบเดียวไป

ใช่ ถ้าอยากได้เลขสวย รวมชุด มันใบหนึ่งมันก็แพง
ก็แล้วแต่ความถูกใจของผู้ซื้อผู้ขาย
ถ้าคุณพร้อมจะจะซื้อในราคานี้ก็ไม่เป็นไร
เขาก็บอกราคาไว้แล้วแต่

เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะครับ